ที่วัดกลางบางพระเขาบอกใครไปไหว้ขอพรที่นี่
สำเร็จสมความตั้งใจธุรกิจเติบโต
แล้วมีคนไปแก้บนและมีคนไปรอดูเลขหางประทัด
เดี๋ยวลองดูนี่การแก้บนนะคะ

หัว อะบอกเลยแล้วกันหัวหมูร้อยเก้าสิบเก้าหัว
มีไข่ต้ม๑๙๙ฟองประทัดอีกสองหมื่นนัด

ที่หญิงสาวที่ชื่อว่านางสาวพัทรวดีไกรเลิศ

ที่หลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ

เขาเล่าแบบนี้ว่าเขาประกาศขายที่ดินมา

พอมาไหว้ขอพรหลวงพ่อเท่านั้นแหละ
ปรากฏมีคนมาขอซื้อทันที
เธอได้กำไรหลายล้านบาทเลยนะคุณ

ในขณะที่มีอีกท่านหนึ่งค่ะ
ชาวจังหวัดนนทบุรีคุณกิตติคุณค่ะ
เอาไก่ต้มมาเหมือนกันเก้าสิบเก้าตัวมาแก้บนเพราะอะไร
โอ้โหเขาบอกธุรกิจค้าขายประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน
กิจการนี่ใหญ่โตเปิดบริษัทได้เลยนะขายของออนไลน์
พาครอบครัวกับพนักงานเป็นสิบชีวิตมาร่วมแก้บนด้วย
เข้ามาขอที่นี่แล้วสมหวังค่ะ
แน่นอนว่าชาวบ้านก็มารอดูเลขปลายประทัดจะเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ

อ๋อเหรอ
คิดว่าบอกเบอร์โทรศัพท์ให้ใครโทรมาหรือเปล่า